ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกัน

พาไปที่วัดแห่งหนึ่งที่เขามีอาถรรพ์กันนะครับ

สมัยก่อนนู้นยาวนานมาแล้ว
เกิดใครไปบูรณวัดแห่งนี้
อาจจะทำให้ถึงตายได้เลยนะ

ทำไมมันต้องขนลุกขนพองขนาดนี้
มันเป็นเรื่องของความเชื่อไงน้องใบตอง
อยู่ที่นี่นะครับที่วัดสุรินทราช
หรือว่าวัดป่าแงตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
วัดนี้เขามีเรื่องเล่านะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช
นานมากเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
กับปีปัจจุบันเนี่ยนะครับก็สัก
สามร้อยสี่สิบสี่ปี ใช่ นมนานมาแล้ว
แล้วเขาเล่านะครับเมื่อสามร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
เล่าต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อหลายทอดเหลือเกิน

เอ้าก็สามร้อยกว่าปีน้องใบตอง
เขาว่ากันว่านะครับมันมีเหตุอาเภษเพศภัย
ก็คือวัดแห่งนี้ใครที่จะมาสร้างหรือว่าคิดบูรณะ
ในยุคนั้นสมัยนั้นนะมันจะมีเหตุเพศภัย
ทำให้ต้องมีอันเป็นไปก็คือเสียชีวิตนั่นแหละ
รวมถึงมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อย
จนไม่มีใครกล้ามาบูรณวัดแห่งนี้เมื่อในอดีตนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพระประธานในวิหารแล้วก็ซากเจดีที่บริเวณต้นโพ
เคยมีคนเห็นแสงประหลาดพุ่งขึ้นมา
บางคนเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ขึ้นมาจากแม่น้ำปิง
อะไรแบบนี้เรื่องราวความ อาถรรพ์อะไรแบบนี้
มันมีให้เล่าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมโอ้โหเมื่อปีประมาณสัก
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองห้าสี่แปดนี่แหละ โอ้โห เขาบอกว่า

ถ่ายภาพงูเจ็ดสีที่โพรงต้นโพหน้าวัดได้
บวกกับชาวบ้านหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เห็นพญานาคโผล่ขึ้นมาจากโพรงฐานเจดีในต้นโพหน้าวัด
เหมือนกับเป็นสัญญาณบางอย่างว่าเอาละพญานาคขึ้นมาแล้วในปีนั้นนะ
ในปีสองห้าสี่แปด ประมาณสิบกว่าปี
เขาก็เชื่อว่าได้เวลาแล้วที่เราจะมาบูรณะวัดแห่งนี้
เขาก็เชื่อกันว่าการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แสดงว่าพญานาคขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการบูรณวัด
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็รวมกันรวมกันทำบุญได้เงินมาจำนวนนึงก็มาทำการบูรณวิหาร
ปรับปรุงให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันเหลืออยู่จุดหนึ่งตรงเนี้ย

จุดนี้ที่เป็นบันไดพญานาคที่ยังเป็นรูปแบบเก่าอยู่
ตรงนี้เขาอนุรักษ์เอาไว้แล้วเขาเชื่อกันว่าเป็นจุดที่ห้ามไปบูรณะเลยนะ

มันเก่าแก่มากเป็นร้อยปีเลยนะคะ
สำหรับบันไดตรงนี้ที่เป็นอันเก่าเลยดั้งเดิมเลยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหก อะตอนนี้ สองพัน
ร้อยห้าสิบหกปีคุณผู้ชมคิดดูเอาละกัน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นจุดเดียวนะในประเทศไทยที่เขาว่ากันว่าเป็น
บันไดพญานาคที่มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่อยู่คู่กันขนานกันแบบนี้
แล้วก็มีที่มาอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าพญานาคสร้างวัด
ก็คือเป็นที่มาของวัดแห่งนี้ที่เขาบอกว่าอ่าวัดนี้ได้รับการบูรณะสร้างใหม่โดยพญานาคนั่นเอง

ความเชื่อของชาวบ้านที่เขามีความเชื่อในเรื่องของพญานาค
ก็เลยนำเงินมาทำนุบำรุงวัด
วัดก็เลยนำไปบูรณะวัดใหม่ให้มันสวยงาม
เพราะว่าอายุวัดก็เก่าแก่เป็นร้อยปีก็มีซุดโทรมกันไปบ้าง
แต่เขาก็มีความเชื่อใช่ไหมล่ะสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าไปบูรณวัดหรือไปทำใหม่

ก็คือในช่วงประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว

คุณชนะเรื่องตัวเลขคุณต้องถามดิฉัน สองสี่ศูนย์หก สองสี่ศูนย์หก
ก็คือบวกลบกับตัวเลขแล้วก็จะประมาณร้อยกว่าปี
เนี่ยคุณเรื่องตัวเลขคุณถามดิฉัน
ถ้าคุณอยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขแบบละเอียดละเอียดอะนะ
ต้องถามเดี๋ยวดิฉันหาคำตอบมาให้